จะบอกว่าช่วงสงการเนี่ยก็จะเห็นแบบว่าพวกนักแสดงดารานะคะหลายต่อหลายคนเลย
แปลงโฉมกันนะเป็นนางกิรินีเทวีนะคะ
นางสงการประจำปีนี้แหละคุณผู้ชมค่ะ

เมื่อกี้นางเอกใช่ไหมยังมีนางเอกอีกคุณผู้ชมค่ะ
น้องมินพีชยาไปดูภาพหน่อยซิเราได้ภาพมาล่าสุดเลยคุณผู้ชมค่ะ
ว่าความสวยงามในการใส่ชุดไทยของเธอเป็นอย่างไรบ้าง
คุณดูซะก่อนแต่งเต็มองค์ทรงเครื่อง
มีทั้งหัวมีทั้งสร้อยมีทั้งเครื่องประดับ
และที่สำคัญคุณดูนะผนังวัดกำแพงวัดมันเข้าไปหมดเลย
เหมือนหลุดเข้าไปในยุคของแบบยุคโบราณแบบนี้เลย

ตั้งแต่ผ้านุ่งตั้งแต่สบาย
แบบว่าทรงหัวก็สวยเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องฮิตแล้วกันในช่วงนี้คุณผู้ชม

โอ้ยอันนี้มาในแบบว่าภาพแบบแนว art art หน่อยนะคะ เอออันนี้ ไม่ได้ขี่ช้างมาจริงๆแต่ ว่าเล่นเป็นแบบว่าเป็นเงาเป็นแสง และเงาแบบ นี้ สวย มากเลยนะ คะเป็นแบบว่าอ๋อเป็นแนวแบบ art art แต่ว่าใส่ชุดไทยเนี่ยสวย Silhouette นะคะ แสงและเงา ค่ะ อ้อ ใช่ แ ต่สวยนะ เออ
ทุกคนเลยนะคะ เครื่องในการใส่เนี่ยตามตำรับตำราเป๊ะเป๊ะเป๊ะต้องจัดมานะ อะคุณผู้ชมค่ะนอกจากนางเอกไปแล้วมานางแบบกันบ้างดีกว่า สาวจีน่าเดอะเฟสค่ะ ปีนี้เนี่ยไม่ปล่อยผ่านนะคะ เครื่องทรงตาม ค่ะสุดยอดค่ะ
มาแปลงโฉมแต่งตัวด้วยชุดไทยแบบครบองค์
ซึ่งเป็นชุดจากพิงสุมารชุดไทยค่ะ
ที่เป็นผู้นำมาเนรมิตสาวจีน่านะ
จากลูกสาวเซ็กซี่ที่เราคุ้นชินกัน

เปลี่ยนมาเป็นสาวหวานอ่อนช้อยงามอย่างไทย

ภาหะของนางสงกรานปีนี้ก็คือช้างนะคะ
ซึ่งก็จัดช้างมาร่วมเฟรมได้แบบอลังการ
เรียกว่าแฟชั่นเซตนี้สาวจีน่าแล้วก็ทีมงานทุ่มเทกันสุดๆสุดใจเลยคุณผู้ชม ค่ะ นี่ เขาบอกเลย นะว่าในวงการ บันเทิง สัตว์เอฟเฟกต์แล้วก็สลิงเนี่ยต้องงดเอาไว้แต่ นี่ค่ะเอา ช้างมาเลยคุณผู้ชม สุดยอดจริงๆค่ะอีกหนึ่งสาวแล้วกันดีกรีนางงามอืม ค่ะ โอ้โ ฮ ช้างจริง ๆอะอืม ค่ะ อ้อ ใช่ค่ะ อืม อืม

สาวคนนี้แหละเป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่ว่าจะแต่งลุคไหน

ปีนี้สาวบิ้นเนี่ยมีโอกาสได้มาแปลงโฉม

เช่นเดียวกันก็ได้ทีมจากสามสายสตูดิโอค่ะ
เนรมิตลุคนางสงการปีนี้ให้
ซึ่งก็มาในโทนผ้าไทยสีส้ม
บอกเลยนะว่าขับผิวสุดเลย

ตั้งแต่หัวจะหลดเท้าคุณผู้ชมค่ะ
คิดจะใส่ชุดไทยใส่ให้เต็มองค์แบบนี้ไปเลย
นะคะแล้วก็ได้เห็นว่าศิลปะความเป็นไทยมันสุดยอดจริง
สาวไปแล้วมาดูหนุ่มกันบ้างดีกว่า
คุณผู้ชมปิดท้ายละกันค่ะที่เก่งทัชยะ
นะคะคนนี้ขอร่วมอินเทรนด์กับเทศกาลสงการด้วยอีกคนนึงนะคะ

แปลงโฉมเป็นนางสงการแบบทั้งสองสาวไม่ได้
แต่ก็ขอแปลงตัวเองเนี่ยเป็นพญากุญชรชาติแล้วกัน
ภาหนะค่ะของนางกิรินีเทวี
ซึ่งก็สมกับความเป็นเก่งทัชยะนะจ๊ะเพราะว่าอะไร
เล็กไม่จ้ะใหญ่เก่งเขาทำ

ใช่คุณผู้ชมค่ะแล้วไอเดียดีด้วยนะ
จากชุดที่ทำเอาหลายคนว้าวแล้วค่ะ
โปรดักชั่นคุณไปดูนิดนึงละกัน
บอกเลยว่าชิ้นนี้นะเป็นงานชิ้นที่ดี
ทุ่มเทสุดไปกับการถ่ายทำไปเมืองโบราณไง
สมุทรประการค่ะเพื่อให้ได้ความสมจริงนะ

ริงสวัสดีปีใหม่คนไทยก็แล้วกันนะคะ

เออทุ่มเทดีนะ เรื่องความเป็นไทยเนี่ยคุณเกศทัศยะเนี่ยเขาเต็มที่ทุกงานเลยนะ